อีกสาวอีกหนึ่งคนแล้วกันค่ะคนนี้มิ้นท์ชลิดา
ช่วงนี้คุณไม่ค่อยได้เห็นเธอในงานตามงานอีเวนต์เท่าไหร่นะคะ
แต่เธอมีเหตุผลนะเพราะว่าตอนนี้ถ่ายละครด้วยกันถึงสามเรื่องด้วยกันคุณ
เป็นไงฮอตนะจ๊ะไม่ใช่ไม่ฮอตนะคะสาวคนนี้ค่ะ
แล้วก็ยังมีอาการไม่ค่อยสบายด้วยนิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนั้นอาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะกลับมารับงานได้เหมือนเดิมเลย
ซึ่งงานนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เผยถึงความสัมพันธ์กับอดีตเพื่อนร่วมแก๊ง
คอนเสิร์ตของต้นสังกัดร่วมกัน
ว่าจริงแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันโดยตรงมาตั้งแต่ต้นนะคะ

ก็ดีก็ดีเป็นงานที่ดีงานหนึ่ง
ในช่อง

มิ้นท์กับคิมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อย่างที่เคยบอกแล้วแบบมันก็เป็นมิตรภาพดีอาจจะที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
เพราะว่ามันมีงานงานใหญ่ขึ้นมาแบบนี้มันก็เลยมีโมเมนต์อะไรอย่างนี้ให้ได้เห็น
จริงเราอยู่บนคอนเสิร์ตเราค่อนข้างตื่นเต้นมาก
ไม่ได้คิดถึงโฟกัสว่าหันมายืนกับใครเราก็เล่นกับคนนั้นนะคะ
เราสบายใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้มีอะไร
แล้วก็อย่างที่บอกเราสองคนไม่ได้มีปัญหากันโดยตรงตั้งแต่แรกค่ะ
เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะในไอจีก็ดีมิ้นหวังว่าทุกคนก็แฮปปี้เนอะ
จริงมันก็เป็นเรื่องของเวลาค่ะมิ้นอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรก
ว่าถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะมันก็คุยกันแฮปปี้
ก็ดีแล้วค่ะอย่าแบ่งพักแบ่งพวกเลยเราอยู่ช่องเดียวกันรักกันไว้ดีกว่าแล้ว